ก็ต้องโดนลงโทษแบบโหดแบบนี้เหมือนกัน

เพราะว่าเราก็ไม่ได้นิยมความโหดร้ายนะ
แต่ว่าโลกโซเชียลเขาก็ตำหนิทั้งสองฝ่าย

ที่โลกโซเชียลก็มีการเผยแพร่คลิปอยู่ครับ
นี่เห็นไหมทำกับลูกของเราก็ต้องโดนแบบนี้เหมือนกัน

จริงพ่อเขาแอบติดกล้องเอาไว้ที่บ้านอยู่แล้ว
หลังจากที่จ้างป้าคนนี้มาเลี้ยงลูก
และช่วงหลังพฤติกรรมลูกแปลก
ลูกน้อยมักจะนอนภาวะร้องไห้อยู่บ่อยนะครับ
ผู้เป็นพ่อก็เลยติดกล้องวงจรปิดเอาไว้
ส่องดูซิว่าพี่เลี้ยงเลี้ยงยังไงนะฮะ
กระทั่งมาวันนี้ที่คุณพ่อเปิดมือถือดูภาพจากวงจรปิด

ขณะที่ป้าพี่เลี้ยงจับลูกน้อยของเขา
ขึ้นมาเขย่าอย่างแรงตีก้นด้วยนะคุณ
ทุบตีหลายครั้งจนเด็กน้อยร้องไห้เสียงดัง
ตอนนั้นนะครับเหตุการณ์ที่ป้าพี่เลี้ยง
ตีเด็กเกิดขึ้นประมาณช่วงเที่ยงครึ่ง

พออีกครึ่งชั่วโมงต่อมาคุณพ่อกลับมาที่บ้านทันทีครับ
เปิดกล้องวงจรปิดจากมือถือดู
ก่อนที่เกิดอาการของขึ้นปรีเข้าไปเตะหน้าป้าพี่เลี้ยง
เตะเข้าไปก้นเตะเข้าไปกกหูจนหน้าคว่ำ
แล้วก็ตะโกนด่าด้วยอารมณ์โกรธจัดนะครับ
ป้าพี่เลี้ยงต้องยกมือก้มกราบขอโทษ
คงเหมือนแบบว่าเนี่ยดูซิตอนเด็กโดนมันก็เจ็บแบบนี้แหละ
เธอทำกับลูกคนอื่นก็ต้องเจ็บแบบนี้เหมือนกันนะฮะ
เรื่องนี้คาดว่าน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดในต่างประเทศ
เพราะว่าฟังจากภาษาและสำเนียงแล้วไม่น่าจะใช่คนไทยนะครับ
คนตำหนิป้าพี่เลี้ยงเยอะมากทำไมไปเลี้ยงลูกเขาแบบนี้
แต่คนก็บอกว่าขอให้คุณพ่อระงับยับยั้งชั่งใจหน่อยนะฮะ
แต่คนก็บอกว่าเขาเป็นพ่อแม่ความรู้สึกนะ